คนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดเพราะว่าในช่วงแบบสถานการณ์โควิดเนี่ย
ล่าสุดทางคุณก้องเองเขาก็เปิดเผยค่ะบอกว่าดีใจที่งานเริ่มกลับมาแล้ว
แม้สถานการณ์จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเอง
ส่วนตัวตอนนี้ทั้งอีเวนต์ออนไลน์แล้วก็นอกพื้นที่
หากออกนอกพื้นที่ก็จะป้องกันมีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนทุกครั้ง
แล้วก็ไม่ให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ยอมรับว่ารายได้เนี่ยหายไปเยอะนะคะ
ประมาณแปดหลัก เครียดจนผอมแล้วก็ผมร่วงแอบมีภาวะซึมเศร้าเบาๆค่ะ
เพราะต้องคิดหาช่องทางทำมาหากินเพื่อดูแลคนรอบตัวลูกน้องเอ่ย
ยืนยันไม่เคยคิดจะทิ้งลูกน้องแล้วก็จะตั้งใจสู้จริงต่อ
ถึงปีหน้าโควิดจะมาก็ยังสู้พี่ก้องบอกแบบ
ไม่นางเป็นคนที่สู้นะเอาที่พูดจากใจคือคุยกับเขาทุกคืนอย่างนี้
มดกูจะขายหมูหรือพรุ่งนี้ฉันจะขายเค้ก
แก หมูหมูหมูอะไรหมูทอด นางก็จะเอาเด็กในออฟฟิศของนางอะมาทำกับข้าวขาย ขายหมู หมูทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือทำไงก็เกิดรายได้ตอนนั้นคือ
ไม่หรอกเพราะว่าบริษัทของพี่ก้องอะเขาเขาเขามีบริษัทอย่างเช่นทำละคร
ทำละครก็กระทบเพราะว่าละครถ่ายไม่ได้ ถูกไหมฮะ ค่ะ
คือมันหลายอย่างคือก็เลยกระทบไปหมดอะไรอย่างเงี้ย

จนแบบไม่รู้คือติดต่อไม่ได้ก็อยู่ดีอ้าวพี่ก้องทำไมเธอผอมลง

ผอมเลยเหรอ หนูไม่เจอนางตกใจเออ
พี่ก้องเป็นคนที่จริงจังเวลาทำงานอยู่แล้ว โทรหานางหน่อยดิโทรหานางหน่อย

แต่อย่างที่แกบอกว่าช่วงนี้ก็ยังดีหน่อย

พี่ก้องก็มีโอกาสได้ออกไปแบบทำงาน

ก่อนหน้านี้แกก็จะกังวลเรื่องของโควิดด้วย
เวลาแกจะออกไปไหนทีนึงอย่างที่แบบ

แกก็จะกังวลเวลาที่สมมุติจะต้องออกไปไหน

อันนั้นคือคือกล้องอย่างคือคือตื่นตนกโรคจิต

มาแล้วเธอ พี่ก้อง นี่ไง ในรายการนะคะ
ตอนนี้อยู่ในรายการทุกคนอยากจะคุยกับพี่ก้องหมดเลย

เปิดกล้องสิเปิดกล้องว่าพี่เป็นโรคซึมเศร้า ไว้ อ๋ออยู่ใน

มากองถ่ายละครซีรีส์ โอเค

พี่ก้องแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ก็ตกใจไงพี่

แล้วตอนนี้โอเครักษาอยู่ใช่ไหมพี่โอเคนะ

เกือบสิบโล โอ้โหเก่ง

เหรอ เจอ ไงเห็นแล้ว พี่ก้อง เธออยาก รู้เหรอว่าเป็นยังไง

ออกกล้องอยู่นะ ก็คือว่า

มันมาจากโควิดรอบแรกที่ เปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
แต่ที่พี่อะเครียดเพราะ ว่าอุ้ยจะติดใจเพราะว่าพี่อะพี่อะเครียด ค่ะเออ
เพราะว่ารอบแรกอะเราไม่รู้จัดการยังไงถูกไหม อืม
พออยู่บ้านตอนนี้ฉันก็อยู่บ้านทุกวัน พอเครียดปุ๊บก็เลยแบบว่า
กลุ้มใจ กลุ้มใจก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีปัญหากับชีวิต
เออก็เอ๊ะมันจะทำยังไงกับชีวิตดีเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
ก็ถึงเครียดถึงเป็นถึงรู้สึกว่าเริ่มเริ่มที่จะ เอ่อ
เริ่มที่จะไม่มีเริ่มที่จะแบบว่าเป็นซึมเศร้า แล้วก็พอเวลาเข้าห้องพระ
ไหว้ไหว้พระสวดมนต์ตอนช่วงที่เป็นโควิดรอบหนึ่งอะนะที่ติดที่โควิดรอบหนึ่งมันมา
ค่ะ ก็เห็นรูปแม่กับรูปพ่อก็เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเขามีความสุขจังเลย
เขาออกไปจากเขาแบบเขาเสียไปแล้วเนี่ย
เขาไม่ต้องมานั่งเจอกับเหตุการณ์อะไรอย่างนี้กับชีวิต อืม
เขามีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปอยู่กับเขาจังเลย
ก็คิดอย่างนี้ประมาณสองสามวัน ก็เอ๊ะ ฉันว่าฉันต้องเป็นโรคซึมเศร้าแน่ๆเลยอะ
ต้องมีปัญหาเรื่องความคิดแน่ๆเลยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปรึกษาพี่ชูกับพี่ท็อป
อืม ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปหาหมอ ก็ลองปรึกษาพี่ชุดพี่ท็อปดู
ก็ปรึกษาก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องลองต้องลองฮึดดูเนี่ยกำลังจะคิดว่าคิดว่าน่าจะเริ่ม
เริ่มเริ่มจิตเริ่มตกแล้วล่ะเริ่มดาวแล้ว แล้วก็เริ่มน่าจะเป็นซึมเศร้าแล้วล่ะเล็ก
แล้วล่ะ ก็ลองดูลองคิดดูซิว่าจะทำลองลองฮึดดูฮึดสู้ดู
แล้วก็พยายามหาอะไรทำแล้วก็พยายามหาทางใหม่ๆที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มหันมาประชุมซูมมากขึ้น
แล้วก็หันหันมาประชุมซูมมากขึ้นหันหางานทำหันพยายามที่จะแบบว่า
ขายของ หากิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดหาทางออกใหม่ๆให้กับบริษัทอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำนู่นทำนี่เพิ่มมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
แล้วก็พยายามที่ เอ่อ คุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม

ตอนนี้ก็เริ่มรู้วิธีการจัดการกับตัวเองแล้วว่าจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ ไม่เป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่ไม่รู้สึกอยากจะไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะเอาล่ะขอให้พี่ก้องหายเร็ว
พี่ก้องแล้วพี่ก้องเอ่อล็อกประตูบ้านก่อนออกจากบ้านเปล่า
ยังล็อกเหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนนี้ก็สบายขึ้นเพราะว่าพี่ก็ทำไลฟ์สดไปเรื
อยๆทำไลฟ์สดไป global ทั่วโลกไปอเมริกาไปฝรั่งเศสไปจีน
ไงตอนนี้ แล้วก็เริ่มมีอะไรทำมันก็ไม่เครียดใช่ไหม แล้วนี่พี่ถ่ายถ่ายละครเรื่องอะไร
แฟร์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นงานที่เจโปแฟร์ที่พัทยาไงครับเผื่อใครจะว่าง นางเก่งไหมนางเก่งไหมอัน
อันนี้คงไม่ซึมเศร้าแล้วล่ะอันนี้สติมาครบแล้วล่ะนะอันนี้เธอสติมาครบแล้ว อ่า
โอเคโอเคโอเคขอบคุณนะพี่ก้องนะ ไม่อยาก มากองละครเลยไม่อยากรู้เหรอ
ไม่ต้องแล้วพอแล้วค่ะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยคุยกันนะคะ ถามนางว่านางอยากโปรโมทละครนาง
ละครวายผมกับผี ผมกับผีอีกแล้ว นะ อ๋อโอเคโอเค นะ
แล้วพอแล้วเดี๋ยวคืนนี้ค่อยคุยกันนะสวัสดีค่ะ ไม่ซึม เศร้าแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ ก้อง
อันนี้สติ อันนี้สติมาครบแล้วไปได้แล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะ โอเคครับ
เนี่ยนะ นางเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำคุณผู้ชมครับ โปรโมทงานพรุ่งนี้ละ
คือผมมาสนิทแกตั้งแต่สมัยก่อนโบราณโบราณเลยนะคือเชื่อไหมว่าเวลาแกเข้าบ้านนะ
แล้วแกล็อกประตูเนี่ยแกก็จะล็อกล็อกละหนึ่งล็อกละสองล็อกละสามล็อกละสี่
หนุ่มไอ้หนุ่มกูล็อกรถเอ้ยกูล็อกบ้านแล้วนะกูล็อกนะ ล็อกกันหนึ่งล็อกสองล็อกสาม
หนุ่มไอ้หนุ่มกูล็อกกันนะ ขึ้นรถปุ๊บดับรถดับไฟ
ดับไปหนึ่งดับไปสองดับไปสามดับ ไปสี่อีหนุ่มอีหนุ่มอีหนุ่ม กูดับรถแล้วนะกูดับไปนะดับไปหนึ่งดับไปสองดับไปสามดับไปสี่ เออนางเป็นอย่างนี้จริงใช่หนูเคยเล่นละครกับแก